ดูเรื่องราวความรักที่เลิกรักแต่ก็ยังไม่ยอมเลิกรังความกันนะฮะ
ฝ่ายผู้ชายต้องการจะไปง้อขอคืนดีฝ่ายผู้หญิงฝ่ายผู้หญิงไม่เอาแล้ว
ไม่เล่นด้วยผู้ชายตามมาทำร้ายเอามีดฟัน
เผารถเขาขู่จะเผาบ้านเขาและยังคุกคามอย่างหนักมากเลยนะครับ
ผู้หญิงก็ทนไม่ไหวนะฮะผู้หญิงคนนี้เป็นคนนำเรื่องมาโพสต์ก็คือ
เป็นพี่สาวของผู้หญิงที่ถูกทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บ
นำไปโพสต์บอกว่าน้องสาวเนี่ยทะเลาะกับแฟนหนักมาก

น้องสาวทะเลาะกับผัวและถูกทำร้ายหลายครั้งจนต้องเก็บของหนีมาอยู่บ้านเธอ
ซึ่งเป็นพี่สาวกระทั่งผัวเขาเป็นผัวหนุ่ม
น้องสาวมาง้อขอคืนดีนะฮะแต่ว่าน้องสาวไม่อยากกลับไป
ไม่อยากกลับไปเป็นกระสอบทรายให้อีก ใช้คำนี้นะ โอ้โห
ก็เนี่ยเราต้องเบอร์ภาพ ย้อมสีที่คอเลยอะ โดนมาหนักอะครับ
วิ่งหนีมาเดินทางหนีมาหลบอยู่บ้านข้าง
แต่ถูกผัวหนุ่มคนนี้ตามไปทันครับเอามีดฟันจนเจ็บเลือดอาบ
แล้วก็เผาแท็กซี่ของพี่สาวที่จอดอยู่หน้าบ้านแล้วขู่ว่าเดี๋ยวจะเผาบ้าน
ถ้าไม่ยอมกลับไปคืนดีด้วยเนี่ยแท็กซี่เสียหายเลยค่ะนะฮะ
หลังจากผัวของน้องสาวกลับไปก็ไปที่โรงพักหนองแขมให้ตำรวจช่วย
แต่ตำรวจก็บอกว่าเป็นเรื่องของผัวเมียทะเลาะกัน
ไม่รับแจ้งความดีกว่าให้แค่ลงบันทึกประจำวัน
เป็นหลักฐานเอาไว้ก่อนเท่านั้นแล้วสอบสวนทีหลัง
จนผ่านเป็นสัปดาห์ครับก็ยังไม่มีความคืบหน้าเลย
ตอนนี้ลำบากมากเพราะว่าผัวของน้องสาวยังคงถือมีดมาตามรังความอยู่ทุกวัน
ไม่รู้ว่าไหนถูกฆ่าหรือเปล่าก็เลยต้องการที่จะให้ตำรวจนั้นช่วย